พัทยากัน พัทยามีคนตกท่อ
แต่พอคนตกท่อปั๊บเราก็นึกว่าเออก็คงเป็นคนไทยที่เดินตกลงไปหรอก
แล้วตามปกติที่เคยอ่านกัน ชาวต่างชาติครับโจนาธาน
โจนาธานลงไปยังไง มาตกยังไงก่อนพี่เบิร์ต
ท่อมันมีฝาตะแกรงปิดนั่นน่ะ น่าจะตกมาจากตรงอื่น
แล้วอาจจะคันมาเอาไปดูไปดูบรรยากาศตรงนี้หน่อย
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะ
ไม่ตกจากตรงไหนมาเนี่ยคนสงสัยกันแบบนี้ทั้งนั้นเลยมิ้น
มอมแมมไปหมดเลยอะค่ะอีท่าไหนเนี่ย
นี่น่ะสิทีมกู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์
เมืองพัทยาใช้อุปกรณ์เพื่อเปิดฝาท่อเหล็ก
แล้วเพื่อจะเข้าไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชายชาวอเมริกัน
ออกมาจากท่อระบายน้ำลึกประมาณสามเมตรนะ
เขาก็ปลอดภัยแหละเหตุเกิดที่ปากซอยแปดเทพประสิทธิ์
บางละมุงชนบุรีเมื่อค่ำวานนี้
ผู้ชายคนนี้สวมเพียงกางเกงขาสั้นเนื้อตัวมอมแมมนะครับ
นะครับเปื้อนไปด้วยดินโครนไปหมดแล้วก็อิดโรยอย่างเห็นได้ชัด
ทีมกู้ภัยรีบหาน้ำมาให้ดื่มและจากการสอบถามนะครับ
เขาชื่อโจนาธานไอโอเน่ไวมาโอน่าอายุสามสิบหกปี
เข้ามาไทยห้าวันก่อนมากับแฟนเขานะครับ
เป็นคนอเมริกันเหมือนกันแล้วก็พักอยู่ที่คอนโดมิเนียม
แห่งหนึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสองกิโลเมตร
โจนาธานเล่าเลยบอกว่าก่อนเกิดเหตุช่วงบ่าย
เขาจะเดินกลับคอนโดมิเนียมแล้วพลาดท่าตกลงไปในท่อระบายน้ำที่ไม่มีฝาปิด
แล้วก็ไม่รู้ว่าตกลงไปตรงจุดไหนปีนก็ปีนขึ้นไม่ได้มันสูง
พยายามร้องให้คนช่วยแต่ไม่มีใครได้ยินเขาก็ทำไงอะมุด
นะครับคุณผู้ชมมิ้นมุดไปตามท่อมุดไปมุดไปร้องตะโกนไปเรื่อยเลย
ผ่านไปสี่ชั่วโมงอะ ผ่านไปสี่ชั่วโมงคุณผู้ชมลองคิดดูไปอยู่ในท่อแคบๆแบบนั้นนะ โอ้โห
พยายามตะโกนร้องให้คนช่วยอีกครั้งจนมีคนแจ้งให้ทีมกู้ภัยมาช่วยเขาได้สำเร็จ
อันนี้ล้างแขนเขาออกหมดหรือยัง
หมดแล้วคือส่วนหนึ่งเป็นรอยสัก ส่วนหนึ่งเป็นรอยสักส่วนหนึ่งขี้โครนออกไปแล้ว
นายชาลีบุญศรีรอปภพลเมืองดีเล่าบอกว่า
เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดข้างถนน
เพื่อจะซื้อน้ำดื่มที่ร้านขายของชำ
ใกล้กับตรงจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงโอ้โอ้
โอ้ไหนอะโอ้ไหนหันซ้ายหันขวาไม่มีนะครับ
พอหันไปไม่เจอใครก็เอ้าสักพักได้ยินเสียงอีกโอ้โอ้นะครับ
ฝรั่งฝรั่งอยู่ในท่อระบายน้ำครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วพอดีผมขับมาบริเวณนี้
พอดีก็เลยได้ยินเสียงฝรั่งร้องโอ้โอ้ดังครับ
แล้วก็ผมก็พยายามมองดูว่าไม่เห็นมีคน
ก็เลยเดินกลับมาตรงนี้เห็นท่อก็เลยมองดูที่ท่อ
ก็เลยเห็นว่ามีคนครับก็เลยเรียกทุกคนมาคอยช่วยช่วยเหลือครับ
เบื้องต้นตำรวจพาโจนทานกลับที่พักนะครับแล้วก็
พอตรวจสอบตามร่างกายก็โอเคละ
ไม่มีบาดแผลอะไรนะแต่แต่ระหว่างการตรวจสอบเอกสารการเดินทาง

บอกว่าเขาเป็นหัวหน้านักกีฬามาจากกัมพูชานะครับ
มาจากกัมพูชาตำรวจก็เดี๋ยวจะอะ
เดี๋ยวพักก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวมาสอบสวนสอบปากคำกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับ
ให้เขาได้อาบนงอาบน้ำก่อนเนอะตอนนี้ดูไม่ออกเลยค่ะ